เป็นพี่วินขี่รถบนฟุตบาทบนทางเท้าอีกแล้ว

ร่างของเขาเนี่ยเซไปที่รถกระบะที่เขาวิ่งอยู่บนถนน

อีกนิดเดียวหัวของเขาเกือบจะไปอยู่ใต้รถรถกระบะแล้ว
ก็คือเอาง่ายว่าอีกนิดนึงหัวเกือบถูกเหยียบอะ

เนี่ย เออเห อ เอ้ ย
ก็เข้าใจแหละว่ารีบแต่เอาปลอดภัยไหมช้าแต่ชัวร์ดีกว่าไหมนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า หัว เกือบหัวกุดแล้วไหมล่ะ
พี่เอ้ยเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซอยวัดพระเงินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ก็นำคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็นำมารายงานข่าว
อยากให้คุณผู้ชมได้ตระหนักนะคะเรื่องของความปลอดภัยของตัวเอง
แล้วก็เวลาขับขี่นึกถึงเพื่อนร่วมทางด้วยนะ

กระบะเกือบซวยตัวเองก็เกือบซวยด้วยนะ
หมวกกันน็อกช่วยไม่ได้นะคะถ้าล้อรถยนต์เหยียบอะ
ใช่ นะฮะฟุตบาทเป็นทางเท้านะครับไม่ใช่ทางรถวิ่งนะฮะ